รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

แขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับเป็นผู้หญิงที่เรียกว่า

ไม่ใช่แค่สวยเซ็กซี่เท่านั้นนะครับที่หลายคนมอง
แต่เสน่ห์ของเธอเนี่ยเกิดจากวิญญาณที่อยู่ข้างใน
เกิดจากการทำงานที่วิชาชีพของเธอในการที่เธอทำเนี่ยนะครับ
รวมถึงทุกๆคนขนานนามให้เธอว่า
เธอเป็นสาว สองพัน ปี
การเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้
ไม่สามารถพลากความสวยความสดของเธอไปได้
ไม่อยากจะเชื่อว่าสาว สองพัน ปีคนนี้

เป็นมูที่แบบว่าสุดยอดของความมู
มีเรื่องเหลือเชื่อมากมายที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังกันด้วย

กว่าที่เขาจะมาเป็นสาวสองพันปี

ขอต้อนรับพี่ตายเพ็ญพักศิริกุลฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เป็นสาว สองพัน ปีที่มีความสุขที่สุดนะครับ
หน้าตาสดใสหุ่นนี้ก็สุดยอด

มีเรื่องราวของการท่องเที่ยว

ไม่ได้คนเดียวพี่ก็มีน้องไปด้วย

ใช่ถ้าเกินสามคนปุ๊บเรื่องจะเยอะ

เป็นคนชอบเที่ยวตั้งแต่สมัยก่อนไหมฮะหรือยังไง

แต่ด้วยสมัยก่อนตอนวัยสาวเนี่ย

ถามว่าเวลาเราไปถ่ายละครต่างประเทศ

แต่วันที่เราจะได้เที่ยวคืออีกสองวันเราจะกลับอืม

แต่ก็ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีก็ไม่เห็นพี่จะมีช่วงว่างงานเลยนะฮะ

ขออนุญาตถามพี่ตายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ ห้าสิบเจ็ด

ก็มีนะบางบางช่วงก็มีอ้วนนะ
มีแบบขึ้นยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย เอวยี่ อืม
เจ็ดแล้วก็ต้องบีบตัวเองให้ให้เหลือ

ไปได้ทุกที่มาที่นี่พี่ก็เอามาด้วย

ไปต่างประเทศไปเที่ยวไหนก็ต้องพกไป

พี่เป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าเยอะ

อายุเกินสี่สิบปุ๊บคุณห้ามโบกแล้ว

อายุเกินสี่สิบปุ๊บคุณจะต้องทำไงให้เบาที่สุด

ดูไม่รู้สึกว่าเหมือนคนอายุสี่สิบห้าสิบหรืออะไรก็แล้วแต่
ผู้หญิงสวยมักจะต้องคู่กับผู้ชาย

มีแล้วไงเราเคยมีแล้ว

จากผู้ชายมานานเท่าไหร่แล้วฮะ สิบห้า

หมายถึงว่า ไม่มีผู้ชาย

อยู่ได้สิมันอยู่ที่ใจเราไงมดดำ
คือพี่ไม่ได้คิดเรื่องแบบว่าถามว่าคนเราเวลามันมีความรักมีความสุขไหมมีความสุข
แต่ความสุขของความรักเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความทุกข์เสมอ
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งจิตเราไม่ได้คิดโฟกัสตรงนั้นเลยอะพี่หนุ่ม
พี่โฟกัสเรื่องงาน แล้วก็รักตัวเองไม่อยากไม่อยากทุกข์อะ
อยากมีอะไรที่แบบมากวนใจทำให้เราแบบมีทุกข์
ถามว่ามีความรักมันก็ดีแต่มันจะมีความทุกข์มาตลอดเวลา
อาจจะเป็นทุกข์เพราะว่า ด้วยตัวเราเองเราอาจจะไปคาดหวัง
หรือเอาอาจจะต้องไปดูแลเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็คือความทุกข์
มาคู่ความรักพี่เลยตัดใจว่าเราไม่ควรมีอะ
เป็นเพราะไปสัญญาอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้หรือเปล่า
ย้อนไปนิดนึงเนาะ พี่ไปวัดแขกกับ น้องรุ่นน้องคนหนึ่ง ครับ
ลูกสาวนี่แหละ ก็พาไปวัดแขกเออเราก็ไปไหว้ไหว้ไหว้เราก็แบบ
เหมือนแบบช่วงนั้นเราอาจจะแบบคิดเยอะอะ ก็ไปขอ
ไปขอบอกว่าให้คนคนนี้ออกจากชีวิตเรา
ถ้าเขาไม่ใช่เนื้อคู่เรา ขอให้แม่ให้เขาออกไปจากชีวิตเรา

หลังจากนั้นเขาก็ไปจริง

ไม่ได้ช้ำอะ แต่แต่มันมีความรู้สึกว่าเออเราอยู่ด้วยกันแล้วมันทุกข์แต่ มันทุกข์
แล้วก็มันมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้น หรือ เลวลงพี่หนุ่มนึกออกปะอืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย
แล้วพี่ก็ยังเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง
ทำงานดูแลตัวเองทุกอย่างดูแลตัวเองหมดเลย
โดยที่แบบมีแฟนที่แฟนไม่ต้องมาดูแลพี่เลย
แต่สิ่งที่แปลกเนี่ยคือเมื่อกี้ที่พี่พูดมา
ปกติแล้วส่วนใหญ่เวลาคนที่เขาไปขอเจ้าแม่กาลี
ไปขอพระแม่รัศมีเจ้าแม่กวนอิม
เขาจะบอกว่าขอให้มีแต่คนมารักขอให้แฟนเขารักเขามาก
แต่พี่กลับไปบอกว่าขอให้คนนี้ออกไปจากชีวิตฉันสักที
คือมันจะมีใครที่ เออมันมันผิดรูปผิดร่างนะพี่ ผิดใช่ไหมมันผิด
มันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอะ
พี่ก็ไม่รู้นะพี่หนุ่มตอนนั้นที่ที่เราไปขอเนี่ย
เราไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราขอไปเนี่ย ผิดหรือถูก
แต่ในเมื่อในความรู้สึกเรา เราอยากให้คนคนนี้ออกไปจากชีวิตเราอะ

ถามว่ารักไหมความรักมันหมดไปแล้ว
มันมีความสงสารความเอื้ออาทร
แต่พี่ก็มาถามตัวเองว่าถ้าเรายังมีความตรงนี้อยู่อยู่ในใจเราเนี่ย
มันก็ตัดกันไม่ได้เราก็คงต้องพึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งแหละ อืม

ถ้าเขาเป็นคู่พี่จริงโอเคเราก็ต้องอยู่กันไปแหละ
แต่ถ้าไม่ใช่ขอให้แม่ให้เขาทำยังไงก็ได้ให้เขาออกไปจากชีวิตเรา
แล้วพี่จะไม่เสพสังวาสตลอดชีวิต

เพราะจริงแล้วคนที่ไปบูชาพ่อแม่เขาจะไม่ทานเนื้อใช่ป่ะ

ใช่แต่พี่ชอบทานเนื้อ อืม พี่ก็ขอแลกสิ่งนี้ไป
เพราะพี่คิดว่าเรื่องเซ็กมันไม่ได้มี มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรกับกับกับตัวเราอะ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้พี่สามารถอยู่ได้
ทำไมต้องทำหน้าแบบว่า สรุปแล้วส

แต่อยู่ดีเขาออกไปได้เองอย่างนี้

แล้วก็ก็ไม่กลับมาก็ยังทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นเอง

มีไหมพี่ว่าอาจจะมีนะ
พี่หนุ่มแต่เพียงแต่ว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้มองอะไม่ได้คิดว่าเขาต้องมาจีบเราหรืออะไรอย่างเงี้ย

อย่าง มั่มสองคนกับพี่หนุ่มเนี่ยไม่กินเนื้อ ใช่ อืมอืม
แต่วันนี้พี่ตายจะไม่มีเพศสัมพันธ์หรือเสพสันวาส

เคยผิดบ้างไหมฮะ สิบห้าปี ไม่เคยผิดเลย

ในตัวพี่เองและจิตพี่เองเนี่ย

เหมือนที่พี่บอกไปเมื่อกี้ว่าพี่สามารถดูแลตัวเองได้

สมมุติเอาไฟหลอดไฟขาดอะไรอย่างนี้พี่สามารถทำได้

เสียงแก๊กแก๊กขับไปเอ๊ะมันต้องมีอะไร

ค่อนข้างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์

พระแม่กาลี จุดเริ่มต้นที่พี่ไปรู้จักกับพระแม่กาลีจากวัดแขกวันนั้น

อะไรคือพลังศรัทธาที่เรารู้สึกว่าเราจะต้อง กราบพระ แม่กาลี อืมอืม
พี่ว่าด้วยด้วยใจเราศรัทธาแล้วด้วยจิต
จิตเราแบบว่าเหมือนแบบเวลาเรามีเนี่ยตั้งแต่เรื่องเรื่องตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
เราเราไปขอแล้วเราได้
ก็เลยทำให้เราแบบไปอยู่เรื่อย
จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็เดินออกมา เดินมาประตูด้านข้างของของวัดแขก
ก็จะมีร้านที่เขาจะให้บูชา หางตาแบบ หยุดเลย
แล้วพี่ก็เดินเข้าร้านเลย ก็เห็นองค์แม่เนี่ยตั้งอยู่หน้าร้าน
แล้วพี่ก็เดินเข้าไปบอกว่าขอดู องค์แม่หน่อยค่ะ
เราก็ยกองค์นี้มาให้พี่ให้พี่ดู
พี่ก็เขามาวางปุ๊บแล้วพี่ก็มือด้านซ้ายจับจับองค์แม่เลย

เขาก็พยายามเอาองค์อื่นมาให้เราดู
พี่บอกไม่เอาค่ะขอองค์นี้ค่ะ
เขาบอกองค์นี้ตั้งอยู่ไม่เป็นไรค่ะ ชอบองค์นี้

เขาบอกองค์นี้คือตั้งอยู่หน้าร้านนานมากแล้วเหมือนแบบเขาคงอยากได้องค์ใหม่มาให้เรา
อะไรอย่างเงี้ยพี่บอกไม่เป็นไรค่ะเอาองค์นี้ค่ะชอบองค์นี้
แล้วพี่ก็บอกว่าฝากไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอีก
พรุ่งนี้เขาจะเริ่มมีพิธีศิวราตรี
พี่จะได้เอาองค์แม่เชิญองค์แม่เข้าพิธีด้วย
จากพี่เป็นคนเนี่ยไม่ค่อยฝันนะพี่หนูเป็นคนที่ฝันน้อยมาก
ถ้าฝันอะไรเนี่ยหมายความว่าเรื่องนั้นคือเรื่องจริง
ภายในสามวันเนี่ยจะต้องเกิดขึ้น

เช่นเรื่องอะไรบ้างพี่ตายที่เคยฝัน เอ่อเนี่ย
พี่เอาบูชาองค์แม่มาที่บ้านใช่ไหมคะ

ในฝันเนี่ยว่าพี่ไปไหนก็ไม่รู้กับรุ่นน้อง
แล้วจะมีคนทำร้ายพี่โดยมีแบบอาวุธอย่างเงี้ย

เพราะตอนนั้นพี่ก็ยังไม่รู้ไม่รู้ว่าอาวุธอันนี้คืออะไร
ก็ออกจากห้องนอนวิ่งขึ้นไปห้องพระ

นี่คือที่องค์แม่ถือไว้อะ สามง่าม

ตรีตรีเขาเรียกตรีใช่ไหมตรี
จนนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เราแบบเฮ้ยคิดว่า

ที่ที่เหตุการณ์ในนั้นที่แม่แบบมาปัดอย่างนี้แล้วสิ่งนั้นก็หายไป
นั่นแหละมันเป็นมันเลยเป็นความเชื่อ

ว่าพระแม่กาลีมาอยู่กับพี่แล้ว

เริ่มจากวัดแขกศรีลมเนี่ยแหละ เราจะเห็นว่าวัดแขกศรีลมเนี่ย ใช่
คนในวงการบันเทิงเราช่างหน้าช่างผมหรืออะไรก็แล้วแต่ไปกันเยอะ

บ่อยเดือนละสองครั้งอะ

ใช่ถ้าวันไหนที่แบบเรายุ่งอย่างนี้พี่ไม่ได้ไป
พี่ก็จะบ่นบ่นเออเนี่ยไม่ได้ไปวัดแขกเลยอยากไปจังเลย
พูดปุ๊บเนี่ยเดินเดินไปสวนเนี่ยก็จะมีมาละ
บริวารท่านอะ งู มาให้เห็น ว่าบ่นบ่นอะ คือ อุ้ย
บ่นว่าจะไปแล้วไม่ไปสักทีไปสักทีอะไรอย่างนี้
พี่ก็จะหันไปเจอ ค่ะ เย็นนี้ไปเลยค่ะ
ก็ต้องไปเลยเย็นนี้ก็หายไป

ถ้าสมมุติภายในเดือนนั้นพี่สมมุติเราถ่ายละครติดต่อกันเยอะ

ถ้าพี่ไม่พูดนะก็จะไม่มีอะไร

เริ่มพูดบอกว่าเออตายแล้วไม่ได้ไปวัดแขกเลย

คือพี่คิดว่างูเหล่านั้นคือเป็นสาวกของท่าน

ไม่หรอกพี่ก็ไปซื้อที่หน้าวัดแขกอะค่ะ

เพราะที่นั่นมีให้เราทุกอย่างว่าเราจะ
สมมุติพี่ไปพี่ก็จะบอกว่าจะถวายพระแม่

พี่ก็จะบอกว่าเอาพวงมาลัย แดงกับมะนาว

อันนี้ทุกคนเขาก็บอกว่าพระแม่จะชอบมะนาวอะ

แต่ทุกคนเวลาไปวัดแขกว่า
มันเป็นความเชื่อนะคะจริงๆแล้ว

คุณจะเชื่อตามเราหรือเปล่าเราไม่รู้เนาะแต่นี่เป็นความเชื่อหรือความ
พี่ พี่ตายจ้ะแต่ พระแม่การีนี่ก็คือเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมา

ตั้งแต่เราคุยกันมาเรายังคิดไม่ออกพระแม่กาลีเนี่ยคืออะไร

ใช่ มี พระแม่กาลีกับพระแม่ทุรคา ใช่เป็นปางที่ ดุ
อีกสองสองปางนี้ที่ที่ท่านจะดุ
จริงแล้วเวลาเราอย่างพระพิคเนตขอเรื่องความสำเร็จ

พระแม่กาลีเนี่ย เขาขออะไรถึงจะสมใจปรารถนาพี่ตาย
พี่ว่ามันแล้วแต่เรามะ
แต่พี่เนี่ยพี่จะขอเรื่องเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ
ขอให้เราแข็งแรงเศษเสี้ยวของแม่

ขอให้เรามีพลังในเศษเสี้ยวของแม่เศษเสี้ยวแบบเสี้ยวเลยอะ
พี่ว่าเกี่ยวไหมว่าที่พี่อยู่เป็นอมตะอย่างนี้
ส่วนหนึ่งมันก็แบบว่าเหมือนพี่เป็นร่างของท่าน
ถ้าสมมุติมีคนบอกว่าดูดีๆนะพี่ต่ายเพ็ญพักตร์ถ้าอยู่เฉย

รู้สึกว่าพี่ใช่ไหมอะ อืมไม่
ไม่รู้สิแต่แต่ก็มีมีคนเคยทัก มีคนเคยทักว่ามีแฝงๆนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ไม่ได้แบบตอนนั้นเราก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้เชื่อ
พี่ก็ถามว่าแล้วลักษณะหน้าตาเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าแลบลิ้นหน้าดุ
พี่ก็เหรอ
ตอนนั้นเราเรายังไม่ได้ศึกษาไง
ตอนหลังก็เลยแบบว่าเริ่มไปดูอ๋อ

ก็ยกมือไหว้บอกขอบคุณนะคะ
องค์แม่ที่มาแบบว่าแว๊บข้างเรา

หรือเวลาเราเหนื่อยๆอะไรเงี้ย

พี่ตายหนุ่มสงสัยนิดนึงพี่

คือเราไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกไหมพี่
แต่ในมุมของพี่เองเนี่ยพี่ไปขอไปรับปากกับทางองค์พระแม่กาลีไว้
ว่าจะไม่มีเซ็กไม่มีแฟนไม่มีความรัก
ถ้าเกิดวันต่อไปแล้วพี่ไปเจอผู้ชายที่พี่ถูกใจอะ
แล้วเขาดีจริงเขาเป็นคนที่ดีสินเสมอกันทุกอย่าง

เรารู้ตัวเองว่าไม่ปกติแล้วจนท่านขึ้นไปไหว้
ก็บอกตัวเองว่าบอกอย่านะมึงอย่านะรับขันปุ๊บแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ย
พี่อย่างนี้เลยพี่หนุ่ม อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
รถตู้พี่จอดพี่ก็เปิดปุ๊บแล้วก็ก้าวลงไปปุ๊บ
ขนลุกฟึบ แล้วมันเป็นกระจกในโรงแรมเนี้ยเป็นกระจกยาวๆอะ
หน้าเขาใหญ่ๆเลยอะพี่หนุ่ม จริงๆเขาโผล่เนี่ย